พาไปดูคนดีกันบ้างดีกว่าความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอานะคะ
เป็นวลีที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะเหมือนคลิปคลิปนี้
คลิปของสาวประเภทสองเขาเก็บกระเป๋าเงินสีแดงได้
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เพื่อนำไปคืนเจ้าของค่ะ
นี่แหละค่ะ เป็นคลิปที่สาวประเภทสองคนหนึ่งถ่ายไว้ได้นะคะ ขณะที่เขาเก็บกระเป๋าตังค์สีแดงตกข้างถนน แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมาส่งคืนให้กับเจ้าของค่ะ โดยคลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่

ค่ะนายอรนลินรัตน์เวชรักษ์นะคะสาวประเภทสองในคลิปก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตัวเองเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์ผ่านที่บริเวณตรงข้ามหน้ากองพันสัตว์ต่างตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ก็เจอ
กระเป๋าสีแดงนี่แหละค่ะตกอยู่ เปิดดูข้างในก็มีบัตรต่างด้าวอยู่นะคะ หลังจากนั้นไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนกลับไป ซึ่งตัวเองเห็นว่า โอ้หน้าตรงกับคนที่อยู่ในบัตร
ขณะที่เขาเก็บกระเป๋าตังสีแดงตกข้างถนนแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ยนต์ย้อนกลับมาส่งคืนให้ทุกคนได้นะคะ